ที่นครราชศรีมานะคะลูกชายคนหนึ่งค่ะบอกว่าจะต้องบวชให้เร็วขึ้นให้เร็วที่สุด
และเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้บอกว่าอ้าวเดี๋ยวลูกเข้าพิธีบวชช่วงเดือนปีหน้าและการเดือนมกราคม
แต่เนี่ยค่ะเขาบอกต้องทำให้เร็วที่สุดเพราะคุณแม่ป่วยอยู่บนเตียงระยะสุดท้าย
หลายคนดูคลิปนี้ไปด้วยน้ำตาไหลตามไปด้วยเลยนะ
นี่เป็นช่วงที่ลูกชายค่ะเข้าไปกรอกกราบขอขมาเพื่อที่จะอุปสมบทเนี่ยนะคะ
และคุณแม่ก็ต้องลุกขึ้นมานะจากเตียงเพื่อที่จะมาตัดผมลูก
ทุกอย่างเกิดขึ้นท่ามกลางทุกคนพยายามช่วยเหลือนะ
มีเสียงของคลิปด้วยเนี่ยขอดูนิดนึงได้ไหมครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงเวลาที่โอ้โหบีบหัวใจเหลือเกิน

คือจริงแล้วผู้เป็นแม่ไม่ได้สติแล้วนะฮะ

ทางญาติต้องพยุงตัวแล้วก็จับมือขึ้นกอดลูกชายนะครับ
แล้วก็จับมือเพื่อที่จะเหมือนจับกันไกลตัดผมให้กับลูกชาย
คลิปผมให้กับลูกชายเพื่อให้ลูกชายได้บวชนะครับ
ภาพนี้เกิดขึ้นช่วงวันศุกร์นะคะศุกร์ที่ผ่านมา
พิธีอุปสมบทก็คือวันถัดไป ครับผม
แต่คุณผู้ชมคะพิธีอุปสมบทคุณแม่ไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย
เพราะคุณแม่เสียชีวิต
เสียชีวิตก่อนที่นาคจะเข้าโบสถ์นะคะ
ก่อนที่จะได้ใส่จีวอนอีกนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งคือพ่อบอกว่าจะต้องทำแบบนี้
เพราะว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจเลย
เพื่อให้แม่ได้มีโอกาสเกาะชายผ้าเหลืองของลูก
ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจนะคะ
เป็นช่วงที่สิ้นลมหายใจแล้วนะครับ
ใช่ค่ะครอบครัวจัดพิธีอุปสมบทที่วัดพลจลกนะคะ
ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ครอบครัวเตรียมนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งเดียวกันเลยนะคะ
ส่วนลูกชายตอนนี้เป็นพระแล้วนะคะ
แต่ขออนุญาตใช้คำว่าช่วงเวลานั้นนะคะเป็นนาคอัน
เลี้ยงมาถ้าแม่รับรู้ขอให้แม่อย่าเป็นห่วง
ตัวเองจะทำหน้าที่ลูกที่ดีดูแลพ่อดูแลน้อง
ขอให้แม่ไปสู่พบภูมิที่ดี
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นลูกแม่ทุกพบชาติไปค่ะ
แม่ก็ได้แต่เรียกชื่อแล้วก็มือลูบหัวเบาครับ
ตั้งใจไว้ก็ กำหนดการก็เป็นมกราปีหน้าครับ
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนก็เลยต้องบวชให้แม่
ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้บวชให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย
ใจหนึ่งก็เสียใจที่แม่จากไปครับ อ่าตอนที่พ่อนาคไป

ตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดนะคะ

ศพและประกอบพิธีรดน้ำศพด้วย
ใบหน้าที่สงบนิ่งแต่น้ำตาไหลนะคะ
ศพแม่จะประกอบพิธีชาพนกิจ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ขณะที่พระอันเองจะอุปสมบทสิบห้าวัน
ก่อนที่จะลาศิกขากลับไปทำงานนะคะ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเพื่อที่จะนำเงินมาดูแลคุณพ่อ

ก็จะมีผู้เป็นแม่ที่ป่วยมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปนะฮะ
ผู้เป็นพ่อแล้วก็ตัวพี่สาวของพระอัน

ก็จะต้องดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดนะครับ

ก็จะดูแลเหมือนที่เคยดูแลคุณแม่นั่นแหละนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่คนที่แชร์กันในโลกโซเชียลบอก
โอ้โหเศร้าสลดใจเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพระด้วยนะครับ